ช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะคะตำรวจสภ.เกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ได้รับแจ้งเหตุว่ามีการยิงกันแล้วก็มีผู้ชายคนนึงเสียชีวิต
ปากซอยเข้าโรงเรียนเกาะสมุยอำเภอกเกาะสมุยจังหวัดสุราชธานี
ก็ได้มีการไปตรวจสอบในจุดเกิดเหตุก็ไปเจอผู้ชายคนนึงนอนเสียชีวิตอยู่
เจ้าหน้าที่พลเมืองดีก็ช่วยกันปั๊มหัวใจนะคะแต่สุดท้ายเนี่ยเขาก็เสียชีวิต
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายนัทพลเมืองนินหรือหมูอายุยี่สิบหกปีค่ะถูกยิงนะคะ
แล้วเนี่ยคือจังหวะที่ทางพลเมืองดีทางอาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิกุศลสงเคราะห์เกาะสมุย
พยายามปั๊มหัวใจ นี่นะคะแล้วก็ผู้ตายเขาเป็นลูกชายของนักร้องดังบนเกาะสมุยนะคะ ครับ
แมวใบจากไทยเนี่ยค่ะ ตำรวจภูธรเกาะสมุยบอกว่าตรวจสอบแล้วเนี่ยนะคะถูกยิงเข้าที่หน้า
แล้วก็ถูกยิงเข้าที่ตัวห้านัดนะคะปลอกกระสุนเก้ามิลลิเมตรตกกระจายเกลื่อนพื้นนะคะ
แล้วก็มีมีดสปาต้าของผู้ตายตกอยู่หนึ่งเล่ม ทั้งหมดนี้ตำรวจก็เก็บไว้เป็นหลักฐาน
แล้วก็ไปคุยกับพยานในจุดเกิดเหตุนะคะมีพยานเขาบอกว่าคนก่อเหตุเนี่ยเป็นผู้ชายนะ
อายุประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปี ขับรถตู้สีขาวหมายเลขทะเบียนนหนูขอไข่ หกสองห้าแปด สุราษฎร์ธานี
แล้วก็แต่งตัวมีอุปกรณ์เหมือนรถหน่วยกู้ภัย
ก่อนเกิดเหตุเห็นผู้ตายเนี่ยนะคะขี่รถจักรยานยนต์มาจอด
แล้วก็มาคุยโต้เถียงกับคนขับรถตู้คนนี้ค่ะ
จากนั้นไม่นานได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดครับรถตู้ก็ขับหนีไปเลย
คนเห็นเหตุการณ์บอกว่ารถตู้คันนี้หนีไปทางตลาดบ้านหน้าทร
ชุดสืบสวนสพเกาะสมุยก็เลยตรวจสอบนะคะไปดูกล้องวงจรปิดนะคะ
จับคนก่อเหตุได้แล้วนะคะนายนัดดันัยเอกสิริอายุยี่สิบปีเป็นคนก่อเหตุ
ก็ไปดูภาพเนี่ยค่ะรถคันนี้ ในวงกลมสีแดง แล้วก็เลยตรวจสอบรู้ว่าใครเป็นคนขับรถคันนี้
ในช่วงจังหวะที่เกิดเหตุน่ะนะคะไปจับได้ที่ บนเขาตลิ่งงาม
ห่างจากจุดเกิดเหตุไปเจ็ดแปดกิโลอะค่ะก็นำตัวไปสอบปากคำที่สพเกาะสมุย

เขาให้การว่าเขามีปัญหาทะเลาะกับผู้ตายมาก่อนค่ะ
แล้ววันเกิดเหตุขับรถสวนกันชี้หน้าด่ากัน
แล้วตัวผู้ตายเนี่ยเหมือนกับคว้ามีดจะตามมาทำร้ายมีดสปาต้าค่ะ
เราก็เลยจำลองเหตุการณ์เป็นกราฟิกนะคะตามคำให้การของนายนัดดันัยคนก่อเหตุ
คนก่อเหตุเขาให้การแบบนี้นะคะว่าก่อนเกิดเหตุเขาก็ขับรถตู้
กำลังจะไปทำงานที่มูลนิธิแล้วก็ไปสวนทางกับรถผู้ตายที่เขาขี่รถจักรยานยนต์มา
ผู้ตายชี้หน้าอืมด่าเขาเขาบอกเป็นแบบเนี้ยประจำครับ
กันเป็นประจำทะเลาะกันบ่อยแต่ตัวเองก็ขับรถตู้ต่อนะ
แต่สักพักเปิดกระจกรถตู้จะสูบบุหรี่มองกระจกหลังอ้าว
ผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์ตามมาอ่าแล้วเขาก็บอกว่าในมือค่ะ
ถือมีดสปาต้ามาด้วยแล้วก็ขี่เบียดมาทางฝั่งคนขับ
เขาก็เลยเอาปืนเก้ามิลลิเมตรยิงขู่ไปสามนัดแต่ผู้ตายก็ยังขี่รถจักรยานยนต์ตามมาอีก
ครับพอขี่ไปได้สักพักไปกันได้สักประมาณร้อยเมตร
เขาก็เลยตัดสินใจจอดรถตู้ตัวผู้ตายก็จอดรถจักรยานยนต์
จอดท้ายรถตู้เลยอะค่ะ หลังจากนั้นก็ลงมา
ตัวคนขับรถตู้คนก่อเหตุเนี่ยนะเขาลงมาเอาปืนมาด้วย
ส่วนคนขี่รถจักรยานยนต์ที่เป็นผู้ตายเนี่ยนะถือมีดสปาต้ามาด้วย
เดินเข้าหากันอะครับเดินเข้าหากันคนที่เขามีปืนเขาเลยยิงใส่อะค่ะ
คนขับรถตู้ยิงใส่ไปสองนัดกระสุนเข้าที่ท้องเข้าที่ขา
ตอนนั้นเนี่ยเขายังไม่เสียชีวิตนะคะกระเสือกกระสนหนี
แต่คนขับรถตู้คันนี้เดินตามไปยิงอีกจนกระสุนหมดแม็กซ์
แล้วเขาก็เสียชีวิตอยู่ตรงนั้น นี่มันก็ไม่ใช่ป้องกันตัวแล้วนี่
ใช่ไหมแต่นี่เป็นคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะ ค่ะ
ทีนี้ค่ะตำรวจเขาเลยบอกว่าต้องนำตัวไปทำแผนค่ะ
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะที่จุดเกิดเหตุนะคะ
นายนัดดันัยบอกว่าจริงแล้วตัวเองกับผู้ตายก็อยู่หมู่บ้านเดียวกัน ครับ
แต่ทะเลาะกันบ่อยเขาก็อ้างว่าก่อนหน้านี้
เคยถูกผู้ตายทำร้ายร่างกายอืม
แล้วผู้ตายก็ด่าทอคมคู่จะทำร้ายอยู่เป็นประจำ
วันเกิดเหตุก็ขี่รถจักรยานยนต์ตามเขาอีกเขาบอกว่าเขารู้สึกกดดัน ครับ
ทะเลาะกันบ่อยจนกดดันก็เลยก่อเหตุนี้
สุดท้ายตำรวจแจ้งข้อหานักนะคะฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
มีปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตพกพาอาวุธปืนและเครื่องกระสุนไปในทางสาธารณะ
และในเมืองโดยไม่มีเหตุอันควรค่ะ ครับ